ยังอยู่ที่เดิมนะที่พิมายนครราชศรีมา
เขาบอกว่าที่นี่มีการทำเทียนพรรษาหลายรูปแบบ

และหนึ่งในนั้นก็คือการทำเทียนพรรษาล้อการเมือง
เตรียมสร้างสีสันในวันแห่พรรษาจ้า
มาแล้ววันแห่เทียนพรรษาใกล้จะถึงแล้ว

รูปแบบว่าจะทำล้อเลียนเรื่องการเมืองในปีนี้นะ
เป็นยังไงออกมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวมาดูกัน
ไปกันที่นี่ค่ะบ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ด
บ้านกอกตำบลในเมืองอำเภอพิมาย

คุณวัชระนาดีกำลังทำอะไรทำอะไร

แกะสลักหุ่นเทียนพรรษาเป็นรูปของ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล
และอีกหุ่นหนึ่งด้านนี้ผู้หญิงคือใคร
คุณอุ้งอิ๊งแพทองทานชินวัฒน์นะคะหัวหน้าพักเพื่อไทยนั่นเองเนาะ
เหมือนนะเขาบอกอย่างนี้ดีเทลเขาได้นะเนี่ย
ใช่เขาเหมือนแบบว่าทำมาแบบเป๊ะเลย
คือคุณวัชระเนี่ยเขาบอกว่าสาเหตุที่เขาแกะสลักหุ่นเทียนพรรษา
เป็นรูปคุณพิธาจับมือกับคุณแพทองทานเนี่ย
เพื่อแสดงออกถึงการร่วมมือกันในการที่จะบริหารประเทศต่อไป
ก็อย่างที่บอกว่าผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย
ทั้งสองพักเนี่ยมีคะแนนนำมาเป็นอันดับหนึ่งและอันดับสองเนาะ
ก็เลยมีการแกะสลักเทียนพรรษารูปแบบนี้ขึ้นมา
คือเขาบอกว่ามันเป็นแค่การสร้างสีสัน
เหมือนเป็นการล้อเลียนทางการเมืองเท่านั้นเอง

เป็นทุกปีปีที่ผ่านมาก็มีเนอะ
มีหลากหลายรูปแบบที่แตกต่างกันไป
แต่ว่าในปีนี้ก็แกะสลักออกมาในรูปแบบนี้
ตามกระแสของการเมืองไทย

ก็ดูว่าจะมีเหตุการณ์หรือกระแสอะไรบ้าง
มันเป็นที่นิยมนอกเหนือจากการเมืองถูกไหม
บางช่วงก็มีเรื่องโควิดเขาแกะเป็นตัวโควิดอะ
มีเลยอันนี้ก็มีแตกต่างกันออกไปนะคะ
คือเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยแกะสลักเป็นหุ่น
เทียนพรรษาทุกปีอยู่แล้ว

แกะสลักหุ่นเทียนพรรษาเป็นรูปคุณพรพันธ์
เกิดปราศหรือว่าชมพู่คุณชมพู่อะ

กัปตันทีมวอเล็กบอลทีมชาติไทย
นั่นแหละซึ่งเป็นที่นิยมมาก
แล้วก็ประชาชนให้ความสนใจมากในตอนนั้น

เขาเรียกว่าเป็นดาวรุ่งดีกว่า
เป็นดาวรุ่งของวอเล็กบอลทีมชาติไทย
พรพันธ์เนี่ยตอนนี้เป็นผู้เล่นตัวหลัก